ท่านผู้ชมครับแม้ว่าจะมีเรื่องโควิดสิบเก้าเข้ามา
รัฐบาลยืนยันสบคยืนยัน
เชียงรายเชียงใหม่ยังเที่ยวได้นะฮะยังเที่ยวได้นะครับ
เอาไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหอากาศดีเชียว
ที่เกิดขึ้นสามวันติดต่อกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เช้าวันนี้นะครับที่หลักกิโลเมตรที่สี่สิบหกหน่วยพิทักษ์
บนยอดดอยอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
นี่ฮะนักท่องเที่ยวก็บอกว่าโอ้โหสวยงามมากตื่นตาตื่นใจ
วันนี้เนี่ยตอนเช้าวัดอุณหภูมิได้ต่ำสุดดอยอินทนนท์นะครับ
บริเวณกิวแม่ปานยอดดอยวัดได้เก้าองศาเซลเซียสนะครับ
ต่ำสุดเนี่ยหนึ่งองศาเซลเซียสนะฮะแล้วก็กิ่วแม่ปานยอดดอยเนี่ยนะครับ
ก็วัดได้เก้าองศาอุทยานเนี่ยวัดได้แปดองศา
ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานว่าภาคเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นถึงหนาวเย็นมากนะครับ
ส่วนบริเวณยอดดอยแล้วก็ยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
กับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ในช่วงเวลานี้นะครับ
ส่วนที่พะเยาก็อากาศเย็นค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะครับ

แล้วก็เย็นทั่วจังหวัดนะคะ อากาศเย็นอุณหภูมิลดแบบนี้นักท่องเที่ยว
ก็ไปชมวิวทิวทัศน์กว้านพยาวตอนเช้า

ท่องเที่ยวลมแรง

อุณหภูมิต่ำสุด แปด องศาเซลเซียส